บอกเลยถ้าเจอพระท่านชวนทำบุญแบบนี้
รับรองว่าชอบดีเจสาธุครับ
ใส่บาตรด้วยแม่หลายคนมาบันทึกภาพไม่ไม่เคยพบเคยเห็นตั้งแต่เกิดแต่เอ้ยมาไม่เห็นปลามานั่งเปิดมิกเปิดเพลง นี่แหละครั้งแรกในชีวิต ลูกกันนี้ตายนี่โยม จัดจัดเลย สองมือลูกกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาโยม
หน้าเรือพนมพระของวัดหนองหอย
มีไม่ว่าจะเป็นพระอุปคุฎพระศรีวลี
พระสังกัจจายพระประจำวันเกิดบาทใบใหญ่

โอ้โห

คุมเองเล่นเองพูดเอง

เขาไปงานชักพระที่วัดหนองหอยจังหวัดสงขลา

เขาบอกว่าไปเจอกับพระรูปหนึ่ง

และคอยพูดเชิญชวนญาติโยมมาร่วมทำบุญ
อ้าว

แต่ถ้าอยากจะได้ใจคุณต้องทำยังไง
แน่อารมณ์ประมาณอย่างนั้นเลยคุณผู้ชม

อารมณ์แบบนั้นเพื่อเชิญชวนญาติโยม
สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา
มาร่วมทำบุญแยกซ้ายแยกขวา
โสดไปทางขวาคนมีคู่ไปทางซ้าย
เป็นยังไงลีลาไม่ธรรมดา
ออกรถออกชาติผมว่ามันเป็นการเชิญชวนนะคุณผู้ชม

การเข้าวัดเข้าวาบางทีไปแบบเนิบ

ก็ธรรมดาดูเห็นทั่วไป
แต่ลองไปทำบุญแบบนี้นั้นไซส์
มันได้เรื่องของความสนุกสนานบันเทิงเริงใจไปด้วย

แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยเยาวรุ่นใช่ไหมเยาวชนเอ่ยอะไรเอ่ยเวลาไปงาน วัดเนี่ยเขาจะได้รู้สึกว่าอุ้ยมีความบันเทิงในงาน เออ
แล้วคนที่เขาดูคลิปนี้ยังไม่ทันได้ไปที่วัดนะ

อยากไป อยากไปร่วมงานซะแล้ว

นะครับให้ดูกันนะ
อย่าไปคิดว่าเออพระท่านทำแบบนี้มันดูแปลกไม่เหมือนที่อื่นนู่นนี่นั่นอะไร
เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลเพื่อเชิญชวน สาธุชนให้เข้าวัดนั่นเองครับ ใช่
เป็นเจตนาดีอยากให้ทุกคนมาร่วม